ต่อไปกันที่คอนเสิร์ตลานเพลินเจ็ดสีคอนเสิร์ตต้องบอกว่าคอนเสิร์ตนี้อยู่คู่กับคนไทยมานานนะ
สี่เจ็ดสี่คอนเสิร์ต
ร้องได้เนี่ยบอกอายุเลยนะเพราะว่าเขาอยู่มายาวนาน
นี่อยู่มาเท่ากับอายุดิฉันเลยสามสิบหกปี
คุณบอกอายุรายการสดนะเนี่ย

สามหกสามหก ดีนะเมื่อกี้ เอออันนี้เลขนี้จำง่ายกว่า

จะเล่าให้ฟังว่าเขาห่างหายไปนานถึงสามปีนะสำหรับคอนเสิร์ตนี้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดคัมแบ็คแล้วแล้วก็ประเดิมปักหลักสร้างความสุขกันแถวพระรามสองนี่เองค่ะ
บอกเลยนะว่าบรรยากาศโอ้โหคึกคักกันตั้งแต่ช่วงกลางวัน
มีแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มารอดาราที่เขารักกันแบบเนืองแน่นเลยคุณผู้ชม
ด้านศิลปินดาราก็ไม่น้อยหน้าจ้ะนำทีมมาด้วยสุดหล่อ
พระเอกขวัญใจแฟนเข้มหัสวีเมื่อกี้หล่อมาก

งานนางเอกน้องใหม่น้องแอนน่า
หรือจะเป็นลูกทุ่งดังอย่างแซคชุมแพร
พ่อคอเต่าเล้าใจของเราวันนี้ใส่เสื้อคอเต่ามาหรือเปล่าไม่รู้นะ
รวมไปถึงทีมดาราละครพื้นบ้านสุดฮอตไกรทองชาลวันโอ้โห นี่
จัดเต็มใส่ชุดจราเข้และเมืองบาดานมากันครบทีมเลยค่ะ
โดยเจ็ดสีคอนเสิร์ตเวอร์ชันนี้ก็ได้หนุ่มแอมพีรวัตรกลับมาทำหน้าที่พิธีกร
คู่กับแดดดี้สาวไฟล์สุภาพรค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการทำงานพิธีกรครั้งแรกเลยนะ

แล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศตอนที่หนุ่มเข้มเขาซ้อมกันหน่อย
ใส่แว่นดำเป็นยังไงโอ้โหร้องเพลงเฮฮามีหยอกมีแซวกับแฟนคลับหน้าเวทีเป็นตาหักหลาย

นี่ขนาดซ้อมค่ะซ้อมยังชิวนะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศการซ้อมกันหน่อยว่าจะม่วนขนาดไหนค่ะ
ชอบไหม สนุกไหม สนุกไหม
อบไหมครับ ชอบครับ อยากเต้นอีกสักรอบไหม ไม่โอเคกลับเลยกลับเลย
อย่าไปถามเด็ก เด็กไม่โกหก
น้องเหนื่อยแหละร้อนก็ร้อนนะแหมแต่ดาราของเราสู้ตายนะคุณผู้ชมนะ
ซ้อมเสร็จหนุ่มเข้มนี่แต่งหล่อมาหาพี่นักข่าวเลยจ้ะ
สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องแฟนคลับข้างรักถึงขั้นที่หอบผ้าหอบผ่อนไปรอนรอหน้าบ้านเขาเลยอะ
ล่าสุดเนี่ยนะหนุ่มเข้มบอกว่าแฟนคลับคนนี้เขาก็เข้ามาขอโทษแล้ว
แล้วก็สัญญาด้วยว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ไหนๆมันก็เกิดเรื่องแล้วเราก็เลยอยากจะแจ้ง
แจ้งไว้ตรงนี้ว่าบางทีพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นส่วนตัว
ให้เคสของผมเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างว่าอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหน
ผมรู้สึกว่ามันมันควรที่จะให้เกียรติกันในในส่วนของพื้นที่ส่วนตัวของบ้านของของที่อยู่อะไรก็แล้วแต่
คุณตาแจ้งมาว่าเหมือนเขาไปขอขอโทษแล้วครับ
ไปขอโทษขอคำมาที่บ้านแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับไม่มีปัญหาครับ
ถึงจะเป็นแฟนคลับรักใคร่กันขนาดไหนทุกคนก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวอันนี้ก็ต้องให้เกียรติกันด้วยนะ